ย้ำกันนะครับว่าไทยรัฐทีวีของเรายังคงเกาะติด
ปฏิบัติการในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกมา

หลังจากที่รู้ข่าวว่าน้องเนี่ย
คือเจอตัวน้องเมื่อคืนแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ทั้งวันคุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลย
เพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราปรับผังใหม่ทั้งหมด
เป็นรายการพิเศษเกาะติดกันเลยตลอดทั้งวัน
ตลอดข่าวงดแชร์ข่าวสาวสตรองงด

เพราะเราอยากเห็นหน้าน้องด้วยนะฮะตอนที่ออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ

ช่วงก่อนหกโมงทีมข่าวของเราได้บอกว่าพูดคุยกับผู้ว่านะ
ผู้ว่าก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องดูปัญหาเรื่องของมวลน้ำภายในถ้ำนะครับ
ท้องน้ำยังมีอยู่ปากถ้ำก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ

เพราะว่าน้องไม่มีประสบการณ์ในการดำน้ำ

ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นตอนนี้เป็นแผนคือแผนการกู้ภัย

แล้วก็ผู้ว่ายังบอกอีกนะฮะว่าเฟสหนึ่ง
ส่งนักดำน้ำสี่นายพร้อมอุปกรณ์ดำรงชีพ

พร้อมกับสำรวจโครงสร้างภายในให้อยู่ได้โดยปลอดภัย
สสองส่งนักดำน้ำพร้อมแพทย์เข้าไปทำการช่วยเหลือ
และปรับสภาพอากาศเข้าไปภายใน
ให้สามารถดำรงชีพได้อย่างสะดวกสบาย
และเฟสสามเตรียมส่งอาหาร
เพิ่มเติมควบคู่กับการสอนดำน้ำให้ทั้งสิบสามคน
พร้อมกับยังคงดำรงการประบายน้ำตลอดเวลา
นี่คือสามเฟสที่ต้องทำภายในถ้ำ

แต่ถ้าสามารถพร้อมเมื่อไหร่ที่จะเอาน้องออกมา
มันก็จะมี แปด ขั้นตอนในการที่จะปฏิบัติต่อผู้ป่วย

อันดับแรกหน่วยเตรียมขนของจะต้องนำผู้ประสบภัยหรือผู้ป่วย

อันนี้หน่วยเตรียมขนส่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะคะ
และประเมินการตอบสนองของผู้ป่วยเบื้องต้น
ก่อนนำผู้ป่วยลำเลียงออกจากปากถ้ำ
บันไดไปรถพยาบาล

อันดับที่สองขั้นตอนที่สองคือให้หน่วยให้การรักษาเบื้องต้น
หากทีมพบเจอผู้ประสบภัยแล้ว
จะมีการประเมินอาการว่าอยู่ในระดับไหน
ถ้าหากอยู่ในระดับที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ก็จะนำออกมาบริเวณหน้าถ้ำและขึ้นรถพยาบาลทันที
แต่หากผู้ประสบภัยอยู่ในอาการวิกฤต
ทางทีมแพทย์จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นภายในถ้ำ
เมื่ออาการดีขึ้นถึงจะนำออกมาขึ้นรถพยาบาลทันทีครับ

เมื่อลำเลียงผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาล
ก็จะไปที่โรงพยาบาลสนาม

จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้องผ่าตัดเร่งด่วนนะคะ
เป็นเต็นต์เขียวที่ตอนนี้ตั้งอยู่แล้วนะ

ใช่ค่ะอยู่ใกล้กับปากทางเข้าถ้ำเลย

คือคุณหมอจะวิเคราะห์อาการตามความรุนแรง
เขาก็จะคัดแยกอาการของผู้ป่วยตามความรุนแรงเหมือนกัน

คือเขาก็จะแบ่งสีแหละตรงนี้เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็ว่าไป
หลังจากนั้นก็จะให้การรักษาเบื้องต้น
แล้วก็ประเมินตัดสินใจส่งต่อ
อันนี้ต้องดูเรื่องความเร่งด่วน
ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีอาการเร่งด่วนมาก
ก็จะต้องรักษาที่โรงพยาบาลสนามก่อนเบื้องต้นนะคะ

หน่วยขนส่งผู้ป่วยก็จะไปยังท่าอากาศยานค่ะ
ถ้าเกิดว่าทีมแพทย์วิเคราะห์อาการแล้ว
พบว่าน้องสามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ได้
ก็จะลำเลียงผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาล

ปฐมพยาบาลผู้ป่วยบนเฮลิคอปเตอร์
โดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจและทหาร
จะรับผิดชอบในการเป็นแพทย์ดูแล

โดยดูแลผู้ประสบภัยที่ลานบินเป้าหมาย
จะมีทีมแพทย์ดูแลผู้ประสบภัยจากสนามเก่า
ไปยังโรงพยาบาลเชียงราย

โดยดูแลผู้ประสบภัยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เมื่อได้มีการประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นที่โรงพยาบาลสนามแล้ว
ก็ได้มีการสื่อสารแจ้งให้ทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
รับทราบเพื่อเตรียมรับผู้ป่วยและเตรียมการรักษาต่อไป
ขั้นตอนของการปฐมพยาบาลจะทำภายใน สามสิบ นาที
โดยพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
กองพันธ์เสนาบรักษ์ที่ สาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นครราชศรีมา
ซึ่งเป็นแพทย์ที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับหน่วยซิลนะ
ดำน้ำได้เผชิญเหตุได้
เดินทางเข้าไปภายในถ้ำหลวงแล้วนะครับ
แล้วก็แน่นอนนะครับหมอภาคจะเป็นหมอที่ดำน้ำเข้าไป
เจอตัวเด็กผมเชื่อว่าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
หมอภาคนำทีมดำน้ำเข้าไปแล้ว
และตอนนี้อยู่กับเด็กเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ล่ะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงแปดขั้นตอน
เราก็ดูว่า แปด ขั้นตอนสุดท้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลไหนอย่างไร
แล้วก็โรงพยาบาลที่พร้อมอีกหนึ่งโรงพยาบาล
ก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นั่นเองนะครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้ถือว่าเป็นจุดแรกจุดหลัก
ที่บอกว่าจะมีการลำเลียงผู้ที่ประสบภัย